คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการเมื่อคืนนี้ประมาณสักสี่ทุ่ม

เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ไล่ล่ารถคันนี้
ขับรถแหกด่านหนีการตรวจของตำรวจ
แล้วก็ไปเฉียวชนรถชาวบ้านได้รับความเสียหายเยอะมาก
สาเหตุเริ่มจากยาบ้านหนึ่งเม็ดที่ตัวเองพกติดตัวเอาไว้
คุณผู้ชมไปดูค่ะโอ้โหหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยอะค่ะ

ขอตรวจเรียกตรวจ
ไม่ยอมหยุดให้ตรวจแหกด่านไปเลย

เร่งเครื่องหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะ

ตำรวจสพสำรงเหนือสมุทรปราการ
เขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่อะค่ะ
แล้วรถคันนี้กระบะตู้ทึบสีขาวนายนัทพลอ้นอ่ำอายุสี่สิบหกเป็นคนขับนะคะ
มีพฤติกรรมน่าสงสัยแล้วอย่างที่บอกเนี่ยหนีเข้าไปในทรงในซอยเนี่ยนะคะ
นายนัทพลเนี่ยหนีแหกด่านหนีไม่คิดชีวิตเข้าไปในซอยบุญเรืองหนึ่ง
เป็นซอยแคบอะค่ะ ไปเฉียวชนรถชาวบ้านหลายคันมากนะคะแล้วก็มาออกถนนสุขุมวิทครับ
ไปกลับรถช่วงช้างสามเสียนขึ้นทางด่วนพระรามสอง
มุ่งหน้าบางบัวทองบางแคร์มุ่งหน้าปฐุมธานี

ตำรวจก็ไล่ล่าแบบกระชั้นชิดมั่งก๊อฟ แต่เขาก็หนี ครับ
ยิ่งหนียิ่งหนีไม่ยอมหยุดนะคะ
สุดท้ายเนี่ยไปสกัดจับไปหยุดรถของผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ที่ตำบลบ้านม้าอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
กำลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่เสนาค่ะ
ยางล้อรถของผู้ก่อเหตุระเบิด
เนี่ยเหลือแต่เป็นกระทะล้อแล้วอะครับ
ไปต่อไม่ได้ถ้าไปต่อได้คงไปต่อคงหนี

ผู้ก่อเหตุก็เหมือนกับว่าจะพุ่งตัวกระโดดหนี
เพื่อกระโดดลงไปในน้ำนะคะ
แต่สุดท้ายโดนจับนะคะคือรถไปต่อไม่ได้ตัวก็จะหนีต่ออะ
สุดท้ายตำรวจค้นตัวพอจับได้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องตรวจค้นตัวว่าอะไรกันเนี่ย

กระเป๋ากางเกงด้านขวามีถุงพลาสติกด้านในมียาบ้าหนึ่งเม็ด

คือยาบ้ามันผิดกฎหมายนั่นแหละแต่ยาบ้าหนึ่งเม็ดถ้าคุณถูกจับตั้งแต่แรก

อันนี้ความผิดมันเพิ่มขึ้นความเสียหายมันเพิ่มขึ้นเยอะ
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สพสำรงเหนือนะคะ
นายนัทพลผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่า
คือเสพมาก่อนเม็ดนึงแล้วขับรถไปส่งสินค้า
อีกเม็ดหนึ่งเก็บเอาไว้จะเสพต่อ
มาเจอด่านกลัวโดนจับกลัวความผิดเลยแหกด่านค่ะ
อะไรมาถึงกลัวติดคุก มีครับเสพเสพมา เสพมาเสพอะไรมา เสพยาบ้าครับ เสพไปเยอะไหมยาบ้า เสพเม็ดเดียวพี่ เสพมาเม็ดนึงเสพมาตอนไหนอะ ตอนออกมาครับ โอ้แต่รู้ไหมว่าชนรถเขาไปเกือบสิบคันอะ

รู้ไหมตอนนั้นที่หนีอะ รู้ว่าเฉียวเฉียว

ไอ้แล้วตอนนั้นคิดยังไงอยู่ที่ที่ขับหนีตำรวจคิดยังไงตอนนั้น

คือสภาพเขาตัวสั่นงันงกไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวนี้ถ้าจำนวนยาเสพติดมันไม่ได้เยอะมาก
เสพก็เหมือนผู้ป่วยเขาก็จะเอาไปบำบัดใช่ไหมน้องก๊อฟ

เรื่องของการหนีเรื่องของการไปเฉียวชนรถคันอื่นได้รับความเสียหายไป

แล้วก็มีอาการแบบหวาดระแวงกลัวไปหมด

ชาวบ้านบอกว่าตอนสักสามทุ่มได้ยินเสียงแล้วค่ะเอะอะโวยวาย

เห็นรถกระบะตู้ทึบยางแตก
แล้วตอนเห็นคือยางแตกสี่ล้อแล้วนะคะ

เห็นตำรวจสองนายกระโดดลงไปในคลองเพื่อจับคนร้ายนะคะ
ตำรวจไปขอน้ำขอล้างตัวหน่อย
เพราะคราบโครนขยะอะไรเต็มตัวไปหมดค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุอีกทีนึงนะคะก็

ขนของเป็นรถแบบกระบะหลังทึบเนี่ย

รถที่แบบเป็นกระบะทึบเนี่ยไม่ชะลอไม่หยุดไม่อะไรเลยนะคะ
ก็แบบหนีแบบสุดชีวิต
กลุ่มผู้เสียหายที่ถูกรถของนายนัทพลขับชนนะคะ

ทีนี้ข้อหามันเพิ่มความเสียหายมันเพิ่ม
เขาดำเนินคดีนะคะเขาเรียกค่าเสียหายกันด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับคนขับรถสองแถวสายบางพลีสำโรง

กำลังผ่านจุดตรวจรถคันก่อเหตุมาชนท้ายเขา ครับ
หมุนเลยนะแล้วไปชนเก่งที่อยู่ด้านหน้า

เขาก็ตกใจนะคะผู้โดยสารอยู่ในรถก็บาดเจ็บไปด้วย
นายสุเทพคนขับสองแถวสายสำโรงวัดไร
ก็ถูกชนผู้เสียหายเยอะคุณผู้ชม
เขาบอกว่ากำลังขับสองแถวไปรับพนักงานโรงงานแถวนั้น
โชคดียังไม่เลิกงานเลยยังไม่มีผู้โดยสาร

ความเสียหายยังประเมินไม่ได้รอทางประกันมาคุยอยู่ค่ะ
ถ้าโดนจับได้เมื่อคืนถ้าจับได้นะบอกให้โอ้ย

เห็นเมื่อคืนแล้วผมรอดูจนมาเอาใส่เกงในตัวเดียวมา

อายุโหไม่ โอ้โหไม่น่าไม่น่าอย่างกับขนมาเป็นถุงหนี ทุกคนพูดเหมือนกันเลยน้องก๊อฟ

คุยเรื่องของค่าเสียหายนะคะแล้วก็มีการนำประกันนะคะ

แล้วก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเพิ่งขับรถรับส่งสินค้า
ได้สักประมาณหกเดือนกับทางบริษัทของเขานะคะ

ไม่รู้ว่าเขาเสพยาไม่รู้ว่าเขาพกยาเสพติดติดตัวค่ะ
เดือนก่อนผู้ก่อเหตุเคยปรึกษาปัญหาครอบครัว
อาจจะเครียดหรือเปล่าเลยหันไปพึ่งพายาเสพติด
ก่อนจะรับสมัครทำงานเนี่ยตรวจสอบประวัตินะยืนยันว่า
ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดพนักงานในบริษัท สาม เดือนครั้ง
ก็ไม่มีการพบสารเสพติดในร่างกาย
ตัวผู้ก่อเหตุก็ไม่เคยมีสารเสพติดในร่างกาย
ทางบริษัทเองบอกว่าพอเจอแบบนี้จะทำยังไงได้อะคะ
ต้องให้ออกจากงานทันทีจะได้ไม่เป็นแบบอย่างกับคนอื่น

ตำรวจแจ้งข้อหานายนัทพลนะคะเป็นผู้ขับขี่รถยนต์
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย
ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
พรุ่งนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนรถที่ได้รับความเสียหายที่เฉียวชน
เขาก็ฟ้องแพ่งฟ้องเรียกค่าเสียหายกันต่อค่ะ
โอ้โหกลายเป็นคดีก็ยาวเป็นหางว่าวเลยนะ
ยาวเลยค่ะน้องก๊อฟทีนี้นะครับ